เมื่อวานนี้ต้องเริ่มด้วยการส่งน้ำพระ
ใช่ นะครับไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับมีการอัญเชิญพระพุทธสิหิง

จากวัดพระสิงห์วรมหาวิหาร

รวมทั้งพระพุทธรูปสำคัญจากเก้าวัด
อันเชิญขึ้นบนเสลี่ยงไปตามถนนท่าแพร
เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ร่วมส่งน้ำเป็นสิริมงคล
ในงานป๋าเวณีปีใหม่เมืองนะครับ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
ไปดูหนองคายอีสานกันบ้าง
อันเชิญหลวงพ่อพระสัยโอ้โหงานนี้ไม่เห็นมาหลายปีแล้วนะครับ
พระคู่บ้านคู่เมืองพร้อมพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ
จากวัดในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย
แห่รอบเมืองเป็นระยะทางกว่าสิบกิโลเมตร
เพื่อให้ประชาชนได้ส่งน้ำอย่างใกล้ชิด
ก่อนจะอันเชิญขึ้นประดิษฐานบนแท่น
ประรำพิธีในพระพลาหลวงพ่อพระสัยหน้าพระอุโบสถคุณผู้ชม
เพื่อเปิดให้ประชาชนได้ส่งน้ำและบำเพ็ญกุศล
ไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดเมษายน
และจะอันเชิญขึ้นประดิษฐานบนพระอุโบสถเช่นเดิม
ในเช้าของวันที่ สิบแปด เมษายนครับ
ไปนครพนมครับเรียบโขงกันไป
นครพนมครับพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและชาวลาว
ได้ร่วมกันนะครับชักรอกน้ำอบส่งน้ำยอดพระธาตุพนม

โอ้โหขอพรพระอุรังคธาตุ
อายุเก่าแก่กว่า สองพันห้าร้อย ปี
เสมือนได้ส่งน้ำพระพุทธเจ้าแบบใกล้ชิด

มีเพียงปีละครั้งเดียวในช่วงสงกรานเท่านั้น
และจะมีไปจนถึงวันที่สิบหกเมษายนนี้นะครับ

ใช่ค่ะพาไปดูหลายจังหวัดใช่ไหม